คุณผู้ชมฮะสำหรับใครที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา

และทีนี้มันประจวบเหมาะกับช่วงนี้ที่โควิดสิบเก้าเริ่มระบาดหนัก
และท่านบอกว่าท่านอยากจะเปลี่ยนใจแล้วไม่เดินทางแล้ว
ทีนี้ซื้อตงซื้อตัวจองอะไรไว้แล้วคืนกันได้ไหม

เมื่อวานนี้กระทรวงคมนาคมออกประกาศมาตรการปฏิบัติ
เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ที่มีแนวโน้มการติดเชื้อในวงกว้างอยู่ในขณะนี้
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกราน
ที่จะมีการเดินทางไปต่างจังหวัดจำนวนมาก
อาจทำให้เกิดการประบาดในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
จึงมีมาตรการให้ประชาชนสามารถขอคืนตัวโดยสารทุกประเภทได้
โดยได้รับเงินคืนเต็มจำนวนไม่มีหักค่าใช้จ่าย
หากไม่มั่นใจในความปลอดภัยในการเดินทางช่วงสงกราน
แต่มีเงื่อนไขต้องคืนตัวก่อนการเดินทางภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ
เช่นเดียวกับทางรถไฟไทยนะครับรฟทเนี่ยนะฮะ
เปิดให้ขอคืนเงินค่าตัวรถไฟได้ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบแปด เมษายนนี้
โดยทางด้านนายนิรุธมณีพันธ์ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ
เปิดเผยบอกว่าได้กำหนดมาตรการเพื่อช่วยเหลือประชาชน
ที่ต้องการงดการเดินทางในช่วงเทศกาลสงคราน
วันที่ เก้าถึงสิบแปด เมษายน
ให้สามารถคืนตัวโดยสารได้เต็มราคานะครับ
รายละเอียดระบุว่าผู้โดยสารที่ซื้อตัวโดยสาร

หากต้องการงดการเดินทางสามารถติดต่อ
ขอคืนเงินค่าตัวโดยสารเป็นกรณีพิเศษได้
เต็มราคาก่อนขบวนรถออกไม่น้อยกว่าหนึ่งวัน
ส่วนตัวโดยสารที่ชำระด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

จะคืนค่าโดยสารให้เฉพาะส่วนที่เป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ
เช่นเดียวกับกลุ่มผู้โดยสารที่ซื้อตัวหมู่คณะ

ตัวสำหรับเช่าขบวนรถพิเศษโดยสาร
และตัวเช่ารถโดยสารไว้ล่วงหน้านะครับ
สามารถติดต่อขอคืนเงินค่าตัวโดยสาร
เป็นกรณีพิเศษได้เต็มราคาก่อนวันเดินทาง

แต่ถ้าจังหวัดของสถานีต้นทาง
หรือปลายทางตามตัวโดยสารของผู้โดยสาร
ได้ประกาศมาตรการเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
กรณีแบบนี้อนุญาตให้คืนเงินค่าตั๋ว
ก่อนวันเดินทางได้ไม่น้อยกว่าหนึ่งชั่วโมง
จริงก่อนหน้านั้นคือต้องเป็นคืนได้ไม่น้อยกว่าหนึ่งวัน
แต่ถ้าอยู่จังหวัดที่ท่านเดินทางไป
ถูกประกาศออกมาเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดเนี่ย
ท่านคืนตัวได้เลยไม่น้อยกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ
แต่ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบข้อมูลอะไรเหล่านี้
ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์หมายเลขโทรศัพท์

แต่ทีนี้พูดถึงรอฟท.

ผู้ว่าการติดโควิด

คือได้รับการตรวจการติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ตั้งแต่วันที่เจ็ดก็คือเมื่อวานนี้
จากท่านก็มีความเสี่ยงจากการปฏิบัติหน้าที่
แล้วล่าสุดก็ได้รับการยืนยันออกมา

ดังนั้นก็ต้องเข้ารับการรักษาตามขั้นตอนตามกระบวนการต่อไป

ที่ได้ปฏิบัติงานใกล้ชิดกับผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะ
ได้เข้าสู่กระบวนการตรวจเชื้อโควิดสิบเก้า
และให้ความร่วมมือกับภาครัฐในการให้ข้อมูล
เพื่อประโยชน์แก่การควบคุมโรคและส่วนรวมต่อไป
อันนี้คือทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะ
เขาออกเป็นใบแถลงชี้แจงออกมาเลยนะครับ